มาดูเรื่องของพิษรักแรงหึงที่จังหวัดสะแก้วนะคะ
ก็คือสามีไปพบว่าภรรยาของตัวเองไปมีกิ๊ก
ทีนี้ก็เลยเกิดอารมณ์โมโหขึ้นมา

ทำร้ายร่างกายภรรยาของตัวเองนะคะ
รวมทั้งใช้มีดแทงจนพันรยาเสียชีวิตภายในบ้านพัก
ทีนี้ตัวเองพยายามจะฆ่าตัวตายตามแต่ไม่สำเร็จค่ะ
ตำรวจเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
ก็คือบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบสาม หมู่ ยี่สิบเจ็ด ตำบลหนองว่า

พบผู้เสียชีวิตภายในห้องนอนเป็นผู้หญิงหนึ่งคน
และบาดเจ็บเป็นผู้ชายอีกหนึ่งคน

นำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลเขาชะกันค่ะ

คือนางสาวรุ่งอรุณพาโสอายุสามสิบแปดปี
ลักษณะถูกฟันที่บริเวณลำคอ
ด้วยมีดความยาวถึงสองฟุต
ซึ่งมีดยังติดอยู่ที่ลำคอเลยนะคะ
เสียชีวิตอยู่บนโซฟาและมีผ้าห่มนวมคลุมร่างเอาไว้
ส่วนผู้บาดเจ็บคือนายยุทธนาแอกสวัสดิ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี

ซึ่งคนที่ได้รับบาดเจ็บซึ่งก็คือสามีเนี่ยนะคะ
สภาพนอนจมกองเลือดอยู่บนพื้นห้อง
ได้รับบาดเจ็บสาหัสตอนที่เจ้าหน้าที่ไปถึง

สามีภรรยาคู่นี้ประกอบอาชีพค้าขายของชำ
ทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เป็นประจำ

เพราะว่าไม่ปรากฏว่ามีเสียงทะเลาะกัน

เมื่อสามีทำร้ายพันรยาจนเสียชีวิตแล้ว
พยายามฆ่าตัวตายตามเพื่อหนีความผิดแต่ไม่สำเร็จนะคะ
ทั้งนี้มีข้อมูลว่าก่อนเกิดเหตุค่ะ
นายยุทธนาได้โทรศัพท์ไปหาแม่ที่จังหวัดสมุทร
ปราการเป็นการสั่งเสียแล้วก็ฝากดูแลลูกชายวัยสิบเอ็ดปีด้วย
ซึ่งลูกชายให้การกับตำรวจบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ย

ครั้งครั้งแรกในสามวันครั้งที่สองในห้าวัน
พ่อก็เลยสงสัยแล้วก็เกิดความหึงหวง
จนทำให้เกิดทะเลาะเบาะแว้งจนนำมาสู่การเสียชีวิต